มีเหตุไฟไหม้บ้านคุณผู้ชมดูนะคะ
น่ากลัวมากบ้านที่อยู่ใกล้ขนข้าวขนของหนีกันใหญ่เลย

ว่าเจ้าของบ้านนั่นแหละจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
เพราะพี่สาวเจ้าของบ้านบ้านอยู่ใกล้เขาออกมาให้ข้อมูล
เขาบอกน้องชายเขาตะโกนบอกเอาไว้ตั้งแต่เย็นแล้วว่าจะจุดไฟเผาบ้าน
แล้วเนี่ยไฟไหม้จริงนะคะแล้วยังหาตัวเจ้าของบ้านไม่เจอ
ตอนแรกก็เป็นห่วงกันว่าเอ๊ะอยู่ในกองเพลิงหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่มีแล้วก็หาไม่เจอแล้วก็คาดว่าเป็นคนจุดไฟเองนั่นแหละ
นี่ค่ะบ้านหลังนี้อยู่ใกล้วัดหนองพิมารหมู่เจ็ด
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยดับเพลิงกันค่ะเป็นบ้านสองชั้น
ด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้ไฟไหม้รุนแรงมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ

คนที่อยู่แถวนั้นก็ตกอกตกใจขนข้าวขนของหนีกันใหญ่เลย
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

เจ้าของบ้านคือนายเกียรติตาลองนาอายุห้าสิบ

พอดับไฟได้ก็ต้องหาตัวเจ้าของบ้าน

เพื่อนบ้านก็ให้การสอดคล้องกันว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงตะโกนด่าทออะไรสักพักหนึ่งอะ แล้วก็มีเสียงทุบฝาบ้านเสียงดังมากนะคะสักพักไฟไหม้เลย ครับ ไม่ไม่เพราะอะไรลุงรู้ไหม ผมก็ไม่ไม่รู้ เพราะว่าเสียงแล้วเขาด่า ไม่รู้แล้ว
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสภ.โคกสำโรงสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุคุยกับพี่สาว
คุยกับญาติคุยกับเพื่อนบ้าน

เพราะยังไม่เจอตัวในเกียรติเจ้าของบ้านเลยค่ะ

ว่าตกลงแล้วคุณจุดไฟเผาบ้านตัวเองหรือเปล่า
เป็นบ้านตัวเองก็จุดไฟเผาไม่ได้นะคะผิดกฎหมายนะคะ
แต่ที่สำคัญคือเรื่องนี้เนี่ยมันโดนบ้านคนอื่นเข้าไปด้วย
บ้านอื่นนี่ขนข้าวขนของหนีกันตีสามอะคุณภาคภูมิ
หวังว่าจะไม่ได้เสียชีวิตหรือว่าเป็นรอยอยู่ในกองเพลิงนะฮะ
ยังไงก็รีบออกมาหน่อยนะจะได้รู้ความจริงกัน